คุณผู้ชมไปต่อที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
มีคนร้ายไปจี้เจ้าของรถ

มีพลเมืองดีขับไปเห็นพอดี

จนนำไปสู่การจับกลุ่มได้

ช่วยแชร์หน่อยค่ะ คนร้ายคลั่งค่ะ ชิงรถเขามาจากกระเจ้าบ่อยา แชร์หน่อยค่ะ ตอนนี้สกัดตำรวจแล้วค่ะ มีมีดด้วยเมื่อกี้จะแทงเจ้าของรถ เนี่ยค่ะ
นี้นะคะ ทะเบียนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อุ้ยมัน
มันรู้ว่าโอ๊ยโอ๊ยพี่ใช่มัน

ไปแต่เขาก็มีสติที่จะเล่าเหตุการณ์ทุกอย่าง เออนะแหมตื่นเต้นตาม เราฟังยังใจเต้นตามเลยอะ
ไปด้วยก็เป็นนาทีที่คนร้ายชิงรถเก่งคันนี้นะฮะเป็นโตโยต้าโซโลนา
สีบรอนนะฮะทะเบียนเก้ากไก่คระคังหกเก้าสี่เจ็ดกรุงเทพขับไปตามเส้นทางบ้านกระเจ้าบ่อยางตำบลพังตรุอำเภอพนมทวนที่กาญจน
บุรีออกไปยังถนนเบนพาดนะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสายสามสองสี่มุ่งหน้าไปยังอำเภอพนมทวนนะฮะก็วิ่งไปสัก สามสี่ กิโลนะครับมีผู้หญิงคนนี้นะผู้ใช้ เฟซบุ๊ก
ชื่อว่ากระแตณัฐนิชามีการไลฟ์ขณะที่แฟนเขาขับรถตามไป นะแฟนเป็นคนขับเธอก็ไลฟ์ไปโทรบอกตำรวจไปประสาน

ตำรวจพนมทวนเป็นระยะตำรวจมาถึงคนร้ายก็พยายามเร่งเครื่องหนีนะตำรวจจึงตัดสินใจใช้ปืนยิงยางล้อรถข้างหลังจนแตกเขาก็ยิงกลับมาด้วยนะนะจากที่ฟังในคลิปเนี่ยสุดท้ายสามารถคุมตัวคนร้ายได้แล้วก็มีปืน มีมีดในรถหนึ่งเล่มนะแล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐานตำรวจก็เลยต้องเนี่ยจังหวะตะครุบตัวเนี่ยฮะแล้วก็นำไปสอบสวน
ที่สพพนมทวนต่อไป สำหรับเจ้าของ เฟซบุ๊ก คนนี้ชื่อจริงคือคุณณัฐนิชาใบบัวครับส่วนคนที่เป็นคนขับรถคือดาบตำรวจพิเชษใบบัวตำแหน่งเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสพพนมทวนขอบคุณทั้งสองท่านเป็นพลเมืองดีนะฮะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ในหน้าที่นะตำรวจก็ยังคงขับรถตามให้นะครับดาบตำรวจพิเชษบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเจ็ดโมงเช้า
สัญชาติยานนะฮะเป็นตำรวจด้วยก็เลยจะขับรถติดตามไปภรรยาขึ้นมาด้วยครับ
ไลฟ์สดผ่านทางเฟซบุ๊กแล้วก็แจ้งตำรวจด้วย
รวมทั้งประชาชนที่เห็นเหตุการณ์ก็ช่วยกันสกัดจับด้วย
สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้รวดเร็วมาก
และเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเป็นอะไรไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ส่วนคนร้ายถูกจับได้คาหนังคาเขาแล้วครับ
คือนายสุรศักดิ์โพทองอายุ สามสิบห้า ปี นะเบื้องต้นไม่พบสารเสพติดในร่างกาย แต่ก็ถูกสองข้อหาไปลักทรัพย์แล้วก็มีอาวุธมีดไว้ใน